มันไม่ใช่แบบว่าทุกที่เขาจะมี

แต่ที่นี่เขามีคุณผู้ชมกินผลไม้ฟรี
เป็นของดีของเด็ดที่จังหวัดระยอง

นู่นละปลายแถวอยู่ข้างหน้า

นี่เข้าแถวกินทุเรียนฟรีใช่ไหมครับ
พอเขาถามว่าพี่มาต่อแถวกินทุเรียนฟรีกันใช่ไหม

เอาดูภาพกันเอาสิคุณว่ามันคืออะไรแถวยาวขนาดไหน
ทุเรียนพูดถึงเทศกาลในช่วงนี้ก็เป็นเทศกาลทานผลไม้
ยิ่งที่จังหวัดระยองเขาก็มีของดีเมืองแกลงให้ทานกันก็คือทุเรียน
คนมาต่อแถวนี้นะคะโอ้ยยิ้มหน้าบานชื่นอกชื่นใจชื่นมื้น
เพราะว่าได้มากินฟรีค่ะคุณผู้ชม
โดยนายวิทยาชภานนท์ในอำเภอแกลงจังหวัดระยอง
ทุเรียนพันหมอนทองจากสวนในพื้นที่ตำบลต่างของจังหวัด
แกะให้ประชาชนรวมถึงนักท่องเที่ยวได้ชิมกันโดยไม่คิดเงินเลยนะคะ
แน่นอนล่ะค่ะก็มีคนให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก
เพราะว่ากันว่าทุเรียนที่ระยองเนี่ยก็อร่อยเด็ดเป็นที่สุดไม่แพ้ที่ไหน
แต่กติกาการทานเขาก็มีค่ะ
ก็จะต้องลงทะเบียนรับคูปองหนึ่งวันให้สองร้อยคนเท่านั้น

คนเขาทราบข่าวก็ต้องรีบมาทำให้ถูกต้องตามกติกา
ถ้าเป็นคนที่สองร้อยหนึ่งก็อดนะจ๊ะ
รอทานวันถัดไปและนี่คุณผู้ชมลองดู
มันมีหลายไซส์หลายขนาดภูเล็กผู้ใหญ่ผู้อวบภูเม็ดเล็กก็แล้วแต่
เลือกทานได้เลยและนอกจากนี้ก็ยังมีการแข่งขันกินผลไม้ด้วยนะคะ
ใช่ไม่กินกันแบบธรรมดาเพราะต้องจับคู่กันแบบนี้
คนหนึ่งปิดตา คนหนึ่ง กิน อ้าปากรอเอาไว้
ไม่รู้งานนี้ยัดเข้าปากหรือเข้าจมูก เป็นคนปิดตาคุณชนะเป็นคนกินได้ไหม
ผมพอจะเดาออก คุณก็จะเอาเปลือกทุเรียนมายัดใส่ปากผมอะสิ
โอ้ยจับคู่กันก็ต้องสามัคคีกัน ถ้าเป็นผู้ชนะก็จะได้รับรางวัลไปเลยนะคะ อืม
เงินหนึ่งพันบาทเลยทีเดียว ปอกกล้วยนี่แหละ
ใช่มันมีหลายอย่างนอกจากทุเรียนใช่ไหมคะ มีหลายชนิด
แล้วแต่แบบเทคนิคของแต่ละคู่ ครับก็มีทั้งอะไรนะทุเรียนมีทั้งเงาะมีมังคุดใช่ไหมน้องนิวนาว
อย่างที่เห็นเลยค่ะหลากหลายสมเป็นเมืองผลไม้แน่นอนนะคะ
ใครชนะไม่ใช่แค่ได้อิ่มอร่อยคุณได้เงินรางวัลกลับบ้านไป

ไปสนุกกันนะครับ เดี๋ยวให้คุณชนะกับคุณใบตองนี่แหละจับคู่

เวลาคุณป้อนเนี่ยนะเละเทะเต็มไปหมดแล้ว
ปิดตาแล้วเอากล้วยทำอย่างนี้ โอ้โหแทงเข้าคอ จะได้รีบ น่าจะเข้าจมูกเลย โอ้โหยัดเข้าจมูกเลย ใจเย็นๆเวลากินผลมงละไม้
มันติดกงติดคอไปนะ ค่อยกินค่อยกินนะอย่าไปกิน

ใครจะกิน พูดเหมือนเคยกินนะพูดเหมือนเคยกิน เดี๋ยวจะโดนเปลือกทุเรียนนะ ถ้าชอบข่าวนี้อยากกินทุเรียน
แบบนี้ก็ส่งไลน์มาบอกนะคะว่าชื่นชอบข่าวนี้ในรายการตลอดข่าวของเรา

แท็กมาด้วยวันนี้แจกเสื้อห้าตัวห้ารางวัลเช่นเคยนะคะ